จากเหตุการณ์ที่ประธานชุมชนหมู่บ้านเอื้ออาทรเอื้ออาทรสอง

แล้วก็ถูกหยิบยกเรื่องราวนี้ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล
จนมีการถามถึงอาการของสุนัขทั้งสองตัวว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าเขาถูกทุบตีแบบรุนแรงเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ผู้สื่อข่าว
ทราบว่าเจ้าสวยสุนัขเพศเมียซึ่งเป็นสุนัขตัวที่สองที่วิ่งเข้าไปจะช่วยเพื่อนสุนัขตัวแรก
จึงทำให้ถูกตีจนแน่นิ่งไปด้วยนั้น
ได้มีผู้ใจบุญนำมารักษาที่โรงพยาบาลสัตว์สายใยรักหมอบอย๒
ตั้งอยู่ที่หมู่สามตำบลคลองมะเดืออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปตรวจสอบนะครับ
โดยนายสัตวแพทย์ธนูลิมปะพัฒนาวานิชหรือว่าหมอบอยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์สมุทรสาคร
ก็เปิดเผยนะครับว่าเมื่อแรกรับอาการเจ้าสวยเข้ามานั้น
พบว่าสุนัขมีอาการบอบช้ำตามร่างกายอย่างหนัก
หน้าตาปากลำตัวโดยเฉพาะช่วงก้นมีอาการบวม
อีกทั้งยังมีแผลแตกที่หัวเลือดไหลออกมานะฮะ
ได้รีบนำตัวเข้าตรวจเอ็กซาเลด้วยเครื่องระบบดิจิทัล
แล้วก็ตรวจกระดูกตามร่างกายรวมถึงภาวะความดันโลหิตอีกด้วยนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นพบว่าที่หัวของเจ้าสวยนั้นมีลักษณะคล้ายเลือดคั่ง
ส่วนแผลแตกก็ได้ทำการเย็บสองเข็ม
ขณะที่กระดูกต้นคอก็น่าจะมีอาการเคลื่อนหรือว่าแตกร้าว
จึงทำให้เจ้าสวยยังไม่สามารถที่จะกระดกหัวขึ้นได้นะครับ
ส่วนอื่นนั้นเป็นปกติดีแต่ว่ามีอาการบอบช้ำตามร่างกายนะฮะ
เนื่องจากการถูกตีอย่างแรงและก็หลายครั้ง
รวมถึงมีการหวาดภาวะนะครับหายใจติดขัด แทรกซ้อนด้วยนะฮะ
ซึ่งก็ได้ให้การปฐมพยาบาลเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวก่อน
จากนั้นก็จะต้องให้การรักษาด้วยวิธีทางการแพทย์
เพื่อให้สภาพร่างกายของสุนัขตัวนี้กลับคืนสู่สภาวะปกติ
ให้สามารถลุกขึ้นยืนยกหัวแล้วก็กินอาหารเองได้นะครับ
จากนั้นทางโรงพยาบาลสัตว์ก็จะช่วยเหลือเพิ่มเติม
ด้วยการรักษาในเรื่องของโรคผิวหนังกับโรคพญาติในเม็ดเลือดตามลำดับครับ
โดยหมอบอยบอกทิ้งท้ายว่าขณะที่อาการที่ต้องเฝ้าสังเกตในระยะฟื้นฟูนี้
ก็เช่นการกินอาหารการหายใจการอาเจียนแล้วก็อาการข้างเคียงอื่น
หากภายในหนึ่งสัปดาห์ไม่มีภาวะปกติเจ้าสวยก็จะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายจินดาก่านจันทร์นะครับ
ประธานชุมชนหมู่บ้านเอื้ออาทรเอื้ออาทรสองบางกรวยไซน้อยที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคุณ เข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วนะ หลังถูกแจ้งความดำเนินคดีทารุณกรรม ค่ะ อืม
โดยไม่มีเหตุอันควรนะครับเนื่องจากใช้ไม้ทุบสุนัขได้รับบาดเจ็บสาหัสสองตัวที่หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทร
แล้วก็มีผู้นำคลิปมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์
สอบสวนนายจินดาก็ให้การอ้างว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนที่เข้าออกภายในหมู่บ้านเอื้ออาทร
บอกว่าถูกสุนัขเนี่ยไล่กัดอยู่บ่อยๆ ตัวเองในฐานะประธานชุมชน ก็ต้องไปดูแลเรื่องนี้นะครับ
และตนเองก็เคยถูกสุนัขในโครงการวิ่งไล่กัด
ก็เลยอยากจะนำสุนัขออกไปจากพื้นที่แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี
ก็เลยก่อเหตุใช้ไม้ทุบตีแล้วก็นำไปทิ้งไว้บริเวณคลองเจ็ก
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร
แล้วก็มีผู้พบเห็นแล้วก็เผยแพร่คลิปจนถูกแจ้งความดังกล่าวนี่แหละครับ